พาไปกินแล้วก็ไปเที่ยวด้วย
ไปที่นี่เลยครับที่จังหวัดชนบุรี
ต้องขี่มอไซค์ไป

รถหวอไม่เอา ตอนนี้ยังสบายดี

ฟังเสียงนี่สิบล้อเลยไหมคะ
เอาล่ะพาไปเลยนะครับที่จังหวัดชนบุรี
ไปทานกันเขาบอกว่าร้านนี้เป็นขวัญใจนักศึกษา
เพราะว่าราคาเนี่ยย่อมเยาว์สุดเลยแหละครับ

ตั้งอยู่ที่อำเภอบางแสนจังหวัดชนบุรี
เป็นร้านขวัญใจนักศึกษามหาวิทยาลัยบุรพา
ตั้งอยู่ตรงที่ประตูด้านหลังมหาวิทยาลัยพอดี
ที่สำคัญเขาขายถูกที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้ร้อยบาทครับ โอ้โหแต่ละอย่างในวางลงมานะครับกับข้าวที่เขาขายเนี่ยจานละสิบบาทเท่า ทั้งหมดเลยเหรอคะคุณ
ก็เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาท
ราดแกงสองอย่างยี่สิบห้าบาท

เดี๋ยวต่อไปจะเห็นคุณชนะเนี่ยเป็นแบบลูกค้าประจำ

เพราะว่ามันอยู่หลังมบูใช่ไหม

ขายถูกแบบนี้มีต้นต่อมาอย่างไร
ก็บอกว่าเดิมทีนะครับเปิดร้านอาหารตามสั่งอยู่ที่บ้าน

พอคุณลูกเข้าเรียนในระดับปริญญาตรี

ก็เลยย้ายมาเปิดร้านที่นี่ตามคุณลูกมาครับ

อาศัยหมุนเวียนเมนูไปเรื่อย

นักศึกษาเขาก็ชอบแล้วครับแบบนี้

ตามสั่งอีกหลากหลายเมนูนะครับ

ในช่วงเวลาตีสามของทุกวัน

เพราะว่าซื้อปริมาณมากก็จะได้
ในราคาส่งทำให้ช่วยลดต้นทุน

ว่าทำไมถึงขายอาหารได้ถูกแบบนี้

จะมีกับข้าวหมุนเวียนเปลี่ยนตลอดทั้งวัน
ตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงสองทุ่ม
มีเมนูอาหารให้เลือกมากกว่าสามสิบเมนู
เยอะมากนี่เห็นไหมมากมายเลยทีเดียว
ยกตัวอย่างหน่อยแล้วกันก็มีต้มยำไก่ที่เนื้อไก่เนี่ย

แล้วก็มีแกงเขียวหวานที่จัดเต็มแบบครบเครื่องสุด
สุดนะครับ ลูกชิ้นปลากราย
เพราโอ้จัดมาใส่ไปแต่เนื้อผักนะครับ

แล้วนี่เห็นไหมหอยที่ชอบเล่นมือถือ
หอยลาย เออนะ

เล่นกับยุงลายหรือเปล่า

โอ้โหหอยลายผัดพริกเผาราคาแค่สิบบาท
ที่พูดมาพวกนี้กับข้าวสิบบาทหมด
หอยลายก็ราคาเนี่ย

แต่พอมาผัดแล้วขายในราคาเพียงแค่สิบบาทเท่านั้น

คุ้มสุดสมแล้วที่เป็นร้านขวัญใจ

อยากจะไปขอลายหอยเหลือเกินนะคะคุณ
เมนูที่น้องนักศึกษาชอบทานมาก

ก็จะเป็นพวกเมนูทอดอย่างเช่น
พวกไก่ป๊อปกะเพราไก่ป๊อปลาบ

ข้าวราดทอดมันหมูไข่เจียว

ที่มีรสชาติเหมือนทอดมันค่ะ

กรอบฟูหอมแบบนี้แหละคุณคะ

หนูชอบเมนูปลาราดพริกค่ะ

ข้าวก็จานละห้าบาทกับข้าวก็จานละสิบบาทค่ะ
หนูมากันห้าหกคนก็หารแล้วคนละยี่สิบบาทเองค่ะ
ราคาคุ้มค่ะเหมาะกับนักศึกษาค่ะ

เพราะว่ายุคนี้มันเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
แล้วจะประหยัดไปในตัวด้วยครับราคาถูกอร่อย อ่า
แต๋วบอกว่าถึงแม้ว่าจะขายในราคา สิบ บาท ยี่สิบ บาทแบบนี้
กำไรอาจจะได้น้อยนะแต่ว่าสุขใจค่ะ
ได้เห็นน้องนักศึกษาอิ่มท้องในราคาประหยัด
บางคนที่รายได้น้อยมีเงินสิบห้าบาท
สั่งข้าวหนึ่งชามกับข้าวหนึ่งอย่างเนี่ยอิ่มนะ
บางคนที่มาทานบ่อยก็จะเห็นหน้าค่าตากันทุกวัน
ก็จะมาเพิ่มปริมาณให้บ้างเล็กน้อยอะไรแบบนี้
ลูกค้าประจำเอาไปฟังเจ้าของร้านกันหน่อยเจ๊แต๋วค่ะ
ที่เราขายราคาสิบบาทเพราะว่าเด็กบางคนกินไม่เยอะ

ก็สิบบาทก็พอข้าวข้าวจานหนึ่งห้าบาทแต่กับข้าวสิบบาท
บางทีเขาก็อิ่มแล้วมื้อหนึ่งก็แค่สิบห้าบาท
คือเราบริการเป็นกันเองกับเด็ก
อาหารนี่อยากกินอะไรสั่งเราได้วันรุ่งขึ้นเราก็จะทำให้
แล้วเมนูของเราเนี่ยจะหลากหลายเราจะไม่เน้นปริมาณพวกผัก
เนื้อก็เนื้อไก่ก็ไก่หมูก็หมูค่ะ
ส่วนหนึ่งกับการที่เราขายกับข้าวราคาถูก
ให้เด็กได้กินอาหารดีแล้วก็ราคาถูก
ช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กๆประหยัดไปส่วนหนึ่ง

โอ้โหนี่ไงยกนิ้วให้เลยนะ
เจ๊แต๋วใจดีด้วยนะคะคุณผู้ชมบอกขอสิบอย่างเลยนะคะ
อยากจะไปทานอาหารอร่อยราคาสบาย
กระเป๋าประหยัดแบบนี้ไปอุดหนุนเจ๊แต๋วได้
อยู่ที่ประตูหลังมหาวิทยาลัยบูรพาบางแสน

ประชาชนทั่วไปก็สามารถไปทานไปชิมความอร่อยของร้านเจ๊แต๋วกันได้
แต่ว่าเรื่องที่จอดรถอาจจะหายากนิดนึง
แต่ว่าถ้าเกิดว่าแว้นมอไซค์มาสะดวกสบายเลยเนี่ย
ไปด้วยได้เลยค่ะ
โอ้โหน่ารับประทานนะคุณ
ไปไหม หอยเฟสมีไหมคะมีคนถาม นอกจากหอยลายแล้ว มีหอยเฟสไหม มีแต่ฮิปโปเนาะ หอยเฟสเออค่ะ